คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่นะวงการบันเทิงไทยวงการบันเทิงจีนเนี่ยช่วงนี้ใกล้กันมากเลยนะคะเพราะว่าพระเอกสนยุคนะเขาไปร่วมงานที่เมืองจีนมาแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ
ไปร่วมงานคล้ายกับแฟนมิตติ้งอะนะ
ที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยจีนจัดร่วมกันค่ะ
ดีใจที่แฟนนะคะที่นู่นจำได้
ส่วนที่ว่านุ่มสนค่ะสนับสนุนแนวคิดของคุณป้องนวัด
ที่บอกว่ารณรงค์ฉลองไม่ฉลามนั้น
เจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้ค่ะมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะ
แล้วก็อยากให้คนรุ่นใหม่ค่ะช่วยกันเป็นกระบอกเสียง
ในการรณรงค์ด้วยอีกแรงค่ะ ถามว่าสงสารฉลามไหมสงสารนะแต่สงสารโลกเรามากกว่านะ
เพราะว่า ระบบ ecosystem เราถูกทำลายไปเยอะมากนะครับคือมันทำให้ไม่สมดุลทำให้โลกเราแบบ ผิดไปนะฮะแค่รู้สึกว่าแบบมันมันมันควรสมควรไหมเราเรากำลังรณรงค์เรื่องนี้กันอยู่ มันอยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่านะครับผมว่าค่านิยม การกินหูฉลามเนี่ยเป็นแสดงว่าเราแบบว่าเราพรีเมียมเรา
โก้ใช่ไหมฮะแต่จริงแล้วคือ
อย่างที่เขียนมาพี่ป้องเขาเขียนมาใน
ในข้อความในไอจีเขาว่าแบบ

หลายคนที่กินหูฉลามอยู่ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ
ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ติดตามโซเชียลหรืออะไรนะฮะก็อยากจะให้ เยาวชนนะครับเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยครับ